มาดูความเคลื่อนไหวที่สืบเนื่องมาจากคดีคนร้ายดักลอบยิงใส่รถยนต์ของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับ
และรถตรวจการไฟฟ้าของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ตัวเองเคยเป็นอดีตผู้บัญชาการ
วันนี้พลตำรวจโทสุรเชษไปให้ข้อมูลกับปปชด้วยนะครับ

พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เข้าให้ถ้อยคำต่อปปชในฐานะพยาน
และรถตรวจการไฟฟ้าของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ที่มีวงเงินกว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท

วันนี้จะให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นวันสุดท้าย
เดินทางมาถึงขั้นตอนของปปช.
และมั่นใจว่าหลังจากนี้จะกลายเป็นบทเรียน
ให้ทุกคนต้องช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดิน
ในวันนี้โลกมันเจริญแล้วนะครับ
กระบวนการยุติธรรม มีความชัดเจน
อย่าไปนึกว่าอะไรที่เราทำแล้วเขาจะไม่รู้นะครับ
อย่าไปเอามือแค่ฝ่ามือมาปิดฟ้านะครับ

แล้วไอ้วิธีการแบบเก่าๆโบราณนะครับ
ไปยิงนู่นยิงนี่ขู่เขานะครับ
ผมต้องเรียกว่า คืออย่านึกว่าเขาไม่รู้นะครับ
วันนี้ เอ่อคนที่ไม่รู้เนี่ยนะฮะ
ก็คือตัวเองเนี่ยไม่รู้
ตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าเขารู้กันหมดแล้ว
ส่วนความคืบหน้ากรณีคนร้ายก่อเหตุยิงรถยนต์ส่วนตัว

คงไม่ได้ติดตามอะไรกับคดีนี้อีกแล้ว

ต้องยอมรับว่ารู้สึกอ่อนใจ
ตามรับลูกกันน่ะนะทรงอย่างนี้มันดูออกเข้าใจเปล่าเออ ครับหมายหมายว่าว่าเอ่อ
พี่ผมไม่ต้องลงไปยุ่งเรื่องนี้ใช่ไหมครับพี่ครับ ไม่ไม่ก็ลงไป
ก็เสียงคลิปมาขนาดนั้นนะครับวันนี้เรื่องคดีเนี่ยผมเมื่อวานผมก็ตอบไปชัดเจนแล้วว่า ผมไม่ได้ตามแล้วนะจะจับได้ไม่ได้เนี่ยฟังเสียงคลิปผมก็อ่อนใจแล้วนะครับนะแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของผมเองวันนี้คนในคลิปเนี่ยก็ต้องตอบสังคม ก็ต้องไปขอโทษ

นะ เอ่อแล้วเราจะอยู่ยังไงนะครับ

ในเรื่องการสั่งการมีเรื่องส่วนตัวทั้งสิ้น
มันเป็นสิ่งที่แสดงเห็นว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว
ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุ
ไม่จำเป็นต้องเรียกพลตำรวจโทสุรเชษฐ์มาพูดคุย

ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในสังกัดของตัวเอง

พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ไม่ได้เกี่ยวข้อง
หรือเกิดจากความบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใด